ก็มีนักวิ่งจากทั่วโลกร่วมแข่งขันกว่า สามหมื่น คนครับ
ครั้งนี้ต่างจากทุกครั้ง เนื่องจากเลื่อนการจัดการแข่งขันจากที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ก็มาเป็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ แต่ก็ถือว่าเป็นรายการวิ่งมาราธอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
เริ่มจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า เลยครับ
มีนักวิ่งกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกรวม สามหมื่น คนนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน
แบ่งระยะวิ่งเป็น สาม ประเภทครับ ก็คือมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
สำหรับมาราทอนระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร เส้นทางวิ่งเนี่ยเริ่มจากบริเวณแยกสวนมิสกวันถนนพิษณุโลก
วิ่งข้ามสะพานพระรามแปดไปยังทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีก่อนจะวกกลับมายังจุดเดิมครับ
สำหรับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับได้เตรียมความพร้อมสำหรับดูแลผู้ร่วมแข่งขันทุกคนเป็นอย่างดีครับ
ซึ่งนักวิ่งบางรายก็มีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนเกือบหมดสติในช่วงเข้าเส้นชัยนะครับ
แต่ก็มีหน่วยพยาบาลเข้ามาดูอาการอย่างทันท่วงที
ทำเวลาไป สอง ชั่วโมง ยี่สิบหก นาที สิบสามจุดห้า วินาทีนะครับ
ทำเวลาไป สอง ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที สี่สิบสองจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ
ส่วนประเภทชายอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีก็ตก เป็นของชาวเคนยานะครับ
กวาดไปทั้ง สาม อันดับคืออันดับ หนึ่ง อันดับ สอง แล้วก็อันดับ สาม ครับ